คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเรื่องที่จัวหัวไว้เบรกที่แล้วค่ะ

เมื่อลูกทุ่งสาวนะคะคุณนุษย์วิลาวันเนี่ยค่ะเดินทางไปที่ศาลของแม่ฮันนี่
คือดังมากคุณผู้ชมที่จังหวัดศรีสะเกด
แล้วปรากฏว่าไปร้องเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอน

ในช่วงที่จังหวะที่เธอกำลังลำอยู่นั้นนะคะ

ฮันนี่มาเข้าสิงอยู่ในร่างของสาวนุษย์จริง
เพราะว่ามีอาการแบบแปลกไปคุณผู้ชม

ไปดูวินาทีที่คุณรุ๊ดเนี่ยเขาโพสต์แล้วก็ลงไอจีเอาไว้เลยค่ะ
หัวเราะอยู่ดีก็หัวเราะ เสียงมันแปลกไปน้องนุษย์บอกว่าเสียงหนูไม่ได้เป็นแบบนั้น
เพื่อนที่ถ่ายคลิปก็บอกว่าเธอเป็นอะไรอะซึ่งบันเทิงไทยรัฐนะคะ
รีบโทรติดต่อไปยังที่ลูกทุ่งสาวเลยค่ะ
เธอบอกว่าเธอเชื่อร้อยเปอร์เซนต์ว่าแม่มาแฝงที่ร่างของเธอ

แล้วก็อนุญาตให้เธอนำเพลงของแม่เนี่ยไปร้องได้ค่ะ
แม่มาบอกแล้วว่าแม่ก็ยังอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ก็แล้วซึ่ง พอนุษย์ย้อนกลับมาดูคลิปแล้วแบบ
รู้สึกว่าแม่โอเคมากที่
ที่แบบสิ่งที่เราถ่ายทอดไป
ทำให้แบบเพลงของแม่กลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่ง
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่
แม่ยินดีในสิ่งที่หนูได้เคยขออนุญาตแม่ว่าขอเพลงแม่มาร้อง